สำหรับวงการฟุตบอลอาชีพในบ้านเรานะครับถือว่ามาตรฐานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนนะครับก็ได้ให้สิทธิ์ทีมฟุตบอลลีกในประเทศของไทยของเรานี่แหละครับ
รายการนี้เรียกง่ายๆชิงแชมป์สโมสรของอาเซียนนี่แหละก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะได้รับเชิญจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน
ให้ส่งสโมสรเข้าแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรของอาเซียน สองพันยี่สิบ ซึ่งจะจัดปี สองพันยี่สิบ นี้เป็นปีแรกเลยนะ
ก็รายการนี้เนี่ยจะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบสอง สโมสรนะครับ โดยมีทีมจากไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนาม ที่กล่าวมาทั้งหมด สี่ ประเทศนี้จะได้สิทธิ์เข้าแข่งขันประเทศละ สอง ทีมนะน้องพิชชี่
คือสี่ประเทศนี้ถือว่ามีการแข่งขันฟุตบอลอาชีพที่มีมาตรฐานสูงก็เลยได้สองทีมเข้าร่วมแข่งขันส่วนชาติอื่นๆอย่างเช่นเมียนมาและสิงคโปร์นะคะจะได้สิทธิ์ประเทศละหนึ่งทีม
ถูกแบ่งเป็นสองสายสายละหกทีม
เล่นระบบเย่าเยือนแบบพบกันหมด
เพื่อหาอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองของทั้งสองสาย
เข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ
ซึ่งรอบรองจะเล่นแบบนัดเดียวรู้ผล
เพราะว่าจะได้สิทธิ์ในการเล่นในบ้าน

เพราะว่างับเงินทีมแชมป์จะได้รับเงินรางวัลรวมกว่า สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าคิดเป็นเงินไทยสิบสองล้านบาท
ล้านบาทแบ่งเป็นเงินรางวัลสำหรับทีมแชมป์เก้าล้านบาท
และก็เงินสนับสนุนในรอบต่างอีกสามล้านบาทด้วยกันนะคะ
โดยค่าใช้จ่ายระหว่างการเดินทางค่าโรงแรมที่พักในการที่ไปแข่งขันในฐานะเกมเยือน
พันธมิตรด้านพาณิชย์ของรายการนี้จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยด้วยค่ะครับ
ไปดูเรื่องราวของธิรทรบุญมาทันนะครับ
แบ็กซ้ายที่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการของโยโกฮาม่ามารินอสนะครับ
เขาบอกว่าเหลือเพียงการแถลงอย่างเป็นทางการเท่านั้นของทางสโมสรครับน้องพิชชี่
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะในปีหน้าธีรทรบุญมาทันยังคงต้องลุ้นอยู่นะคะว่า
สามารถส่งรายชื่อนักเตะตามโคต้า ต่างชาติสามคนบวกอีกหนึ่งโคต้าเอเชีย
ซึ่งณปัจจุบันมารินอสมีนักเตะที่เป็นเอเชียสองคน
อีกหนึ่งคนก็คือปาร์คอิลกิลนะคะนายทวารชาวเกาหลีใต้
ขณะที่นักเตะต่างชาติสามคนนี้มีรายชื่อครบหมดแล้ว
ก็เลยต้องรอดูว่าทางสโมสรจะตัดสินใจหนึ่งรายชื่อโคต้าเอเชียเนี่ยจะเป็นเจ้าอุ้มหรือเปล่า
ก็ถ้าเล่นในเจลีกก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้นับโคต้าอาเซียนนะครับ
ก็สามารถลงแข่งขันได้เลยไม่ได้นับโคต้าสำหรับ นักเตะในชาติของอาเซียนนะ
ซึ่งสโมสรนะคะก็ยังมีเวลาในการตัดสินใจจนถึงปลายเดือนมกราคม
จะได้ไปเจอกับเพื่อนร่วมชาติก็ได้ เพราะว่ามีนักเตะมีสโมสรจากไทยที่เป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันเหมือนกัน ครับ